อาบน้ำเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวถูกไหม

จริงต้องการความเป็นส่วนตัว

แต่บางครั้งบางคำไม่ได้อยู่แค่หนึ่ง

มีอีกหนึ่งอีกหนึ่งมาอยู่ด้วยครับ

เฮ้ย อ่า

คือคนถ่ายคลิปเขาก็บ่นนะ

คุณคุณไม่รู้ตัวเหรอนะ

แมวถ้ำมอง เออ
นี่แมวจะเป็นตากุ้งยิงอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้
ตั้งคอรอมอง
กล้องวงจรปิดอะ เออจริงไปอยู่มุม หันตามเลยนะ
ไม่ขยับเลย โอ้นี่แมวจริงไหมนะ

แต่เอาจริงนะคือบางคนอย่างคุณชนะเวลาเขาอาบน้ำไง

เขามีคนอยู่ด้วยไง อ้าวพูดให้จบพูดให้จบ
คนสิแมวแมวเออ
พูดไปพูดให้จบ เอาได้เหรอ
เดี๋ยว พูด ได้เหรอ เรื่องจะ ยาว นะพูดให้เคลียร์
ก็บอกว่าแมว พูดแบบไม่ให้มีเรื่องทำยังไง
ที่สอนที่สอนทำไง ก็บอกว่าแมวอะสู่ขิตนะ
โอ้สับวัยรุ่นมาเพียบเออเอาเอา
ยังไงก็ตามนะ ก็ต้องอาบไปแบบนี้แหละ

ถ้าเป็นก็คงแค่ตากุ้งยิงแหละ
แมวเคยเป็นตากุ้งยิงไหมดิฉันอยากรู้
ไม่แน่ใจเดี๋ยววันหลังเราจะมาเสนอศัพท์วัยรุ่นดีกว่า
ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม ครับ